บตรงนี้ยังมีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับสองหมุมสองหนุ่ม
หนุ่มสองมุมเออมาถึงก็ลิ้นพันเลย
แต่หัวใจเดียวกันนะครับคือรักมวยไทยครับ
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ

รวมไปถึงจะหาคำพูดที่เด็ด

ไม่ใช่ต่อมฮาดิต่อมความมันของคนดู ของแฟนมวย

ไปดูพยักร้ายจากเมืองย่าโม
กับทางด้านของจอมสับสอก
เชิญติดตามวิทยา ฝ่ายแดงจอมยุทธจากโคราช มาสาดแข้งชิงไหวชิงพริบทีบดุก้านคออันตราย เพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิม และ
น้ำเงิน ยอดมวยลุ่มน้ำโขงโกง
ความตายมาบู สู้อาวุธหนักเหลี่ยมลาย อันตราย
ทุกอนู ยอดขุนพลวอยืนยง ครับ

เพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิม

อายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา

ที่เวทีมวยลุมพินีครับ

ชื่อนายอิทธิพลหานทงชัย
อายุ สิบเจ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดหนองคาย

ชนะคะแนนยอดวิชิตสจวิชิตแปดริ้วที่เวทีมวยราชดำเนินครับ แหมมวยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ

ส่วนฝ่ายน้ำเงินสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีก็กรรมการยศพล

เดี๋ยวดูนะครับวันนี้ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยครับวันนี้แฟนมวยในสตูดิโอก็แหม

ทุกคนรอที่จะดูกิ่งซางเล็กต่อหลักสองครับ

ค่าตัวที่แสนสองครับอะ

เปลี่ยนย้ายมาอยู่ชห้าพยักษ์โดยมีชาย
คุณชายสุโขทัยครับหัวหน้าคณะ
ดูแลอย่างดีเนื้อนมไข่ไม่มีขาด
ดูว่าวันนี้เป็นการเหมือนกับการขึ้นชั้นนะนะ

นี่เป็นเกมคู่แรกยกแรกของศึกยอดมวยไทยรัฐในวันนี้

ถือว่าเป็นราชามวยตู้ของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยนะครับ

อยสุกุมานั้นจากกรมรัฐศึกษานะครับ

แล้วก็อนันต์เมฆสวรรค์ให้คะแนนสามคนในวันนี้ครับ
ต้องบอกว่ามวยวันนี้แม่น่าสนใจมากกับมวยทีวีนะครับ
กิ่งซางเล็กครับกิ่งซางเล็ก
มวยเด็กที่ค่าตัวสูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการสมนาคุณแฟนมวยนะครับในช่วง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทางศึกยอดมวยไทยรัฐแล้วก็คุณทรงชัยรัตนสุบรรณด้วยนะครับ
นี่เป็นคู่เปิดหัวนะครับสถานการณ์ในตอนนี้แฟนมวยนี่เจียวจ้าวแล้ว
ดูครับเด็กรุ่นใหม่นี่ครับแข้งขวาสาด ยอดขุนพล
ชกแบบเรื่อยนะยอดขุนพลชกแบบสบายตัวเตี้ยกว่านิดนึง
ขวาทั้งคู่ ช่วงได้นิดๆครับเพชรเมืองย่า
ย่าโมโคราชนะนะแข้งซ้ายหน้าเตะครับติดแขน
อยู่ที่ว่าเสียดสียุบใครยุบใครเหี่ยวเท่านั้นแหละครับ
คุณผู้ชมกับมวยคู่แรกวันนี้
อยู่ที่ปลายนะครับยกสี่ยกห้าเป็นหลักเลย
นี่แหละ มวยศึกยอดมวยไทยรัฐเห็นไหมขึ้นมาคุณอนุมัติ
เฮียแสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินแย่งกันชี้แล้วครับตอนนี้
มันไม่รู้จะชี้ใครยังไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ

ภาษามวยในศึกยอดมวยไทยรัฐบอกครับ
ถือนะไอ้ตรงนี้ถือว่าความเชื่อถือนี่แฟนมวยยอมรับนะว่า
ออกมาแล้วไม่ไม่ต้องไปสืบไม่ต้องไปสอบ

นี่แหละครับขึ้นมาเลยทำให้แฟนมวยเชื่อถือสูงมาก
ใส่กันเลย โดยเฉพาะหนึ่งสัปดาห์สุดท้ายนี่ต้องเช็คก่อนนะ
นักมวยนั้น สมบูรณ์ไหม ถูกต้อง

พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา เอาละครับกลับมาบรรยากาศสดๆของศึกยอดมวยไทยรัฐสัปดาห์ที่ สิบหก นะครับกลับมาช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียวนะครับมอบรางวัลแด่

พัน บาท แล้วก็ใครที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยจระเข้ฟาดหางนี่รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทครับ ครับ มวยคู่แรกยกแรกนะครับผ่านมาแล้วฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ดักเตะขวานี่รุนแรงเหลือเกินครับต้องมารอติดตามว่าฝ่ายน้ำเงินจะแก้เกมกันยังไงครับครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ

ถ้าดูจากจอทีวีแล้วกางเกงสีแดงนี่ตัวใหญ่กว่าเห็นเลยนะครับ

ปอนด์กางเกงสีแดงนี่เพชรเมืองยากสุสาครมวยไทยยิม

ยกแรกนั้นกางเกงสีแดงทักทายก่อนด้วยแข้งเลยนะครับ
ถือว่าออกแล้วดูใช้ได้เลยพี่ป่า

นิดงัดศอกเจอได้แข้งขวา

กางเกงสีแดงเพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิม

รอเพชรเมืองย่าเดินขยับเข้ามานะครับ

ได้เสียคู่ขี้สูสี
ความสนุกกับมวยคู่แรกวันนี้แน่นอนครับ

แข้งซ้ายคอยสาดคอยโต้ด้วยขวา
ตัดล่างติดบังขยับใกล้

ขยับด้วยความมั่นใจครับแข้งซ้ายหน้าเตะ
ติดแขนโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้ครับ

ยอดมวยไทยรัฐในหลายคู่นะครับ
และเป็นมวยซ้ายก็จริงแข้งขวาก็ดีนะครับสรุปแล้ว

เห็นด้วยนะครับตีหน้าขา

เอาละครับลุ้นกันที่วงใน
จังหวะตีหน้าขายอย่างเดียวกะเอานั่งซ่วมไม่ได้เลยนะ

ตอนนี้ต้องลุ้นกันด้วยว่าใครจะยุบนะครับคุณผู้ชม
ขยับเดินใกล้ๆครับเพชรเมืองย่า
วันนี้แข้งซ้ายของกางเกงสีแดงดูแล้วน่าจะทำความลำบากใจให้ยอดขุนพลพอสมควรเลยนะ
มาแล้วบังไม่ทันด้วยในแข้งซ้ายมาเร็ว
ยาวความหนักความแรงนี่น้ำเงินได้ไปเจอแข้งขวาติดบัง
สลับไปเรื่อยนะแข้งซ้ายแข้งขวา ออกซ้ายออกขวา
ดูสุขุมครับสายตาคอยดูครับเน้นศอกวงในแย่งศอกอยู่ในตลอดครับ
วยเข่าต้องอยู่ในถึงจะได้เปรียบนะครับแขน
ต้องสอดในให้ได้นะ เป็นมวยเข่าถ้าสอดในไม่ได้นี่ก็แม่ทำอะไรไม่ได้
โดนถีบยันออกมาครับเพชรเมืองย่า
ยังนิ่งยังตั้งรับอยู่นะครับนี่ปลายยกที่สอง
ยังนิ่งอยู่เลยพี่ป่าน้ำเงินใจเย็นมากนะวันนี้
ตัดล่างขยับนิ่งทั้งคู่แล้วครับ
ถือว่าน่าจะเป็นเกมคู่มวยที่ ก้ำกึ่งคู่ขี้แพ้ชนะไปลุ้นกันที่ยกปลายครับ
แข้งขวาสาด แม่แล้วศึกยอดมวยไทยรัฐนี่เฮี้ยนจริงๆครับ
นับน็อกแตกนี่มีให้เห็นโดยสม่ำเสมอ
มาอีกแล้วหมัดซ้ายขวา

ขวาคืนมาสวยครับยอดขุนพลหมด

ยอดขุนพลสับศอกเข้าไปเข้าไปเต็มดั้งจมูกเลยครับ

จะเข้าป้ายได้หรือเปล่าครับตามต่อยกที่สาม
ข้นแน่นอนครับวางแข้งซ้ายอีกแล้ว

วันนี้เตรียมแข้งมาดีมากเลยสำหรับทาง

วันนี้แข้งซ้ายก็ได้ขวาก็ดี
ประกบในแล้วเดี๋ยวดูสอดในได้ไหม

อาวุธอะไรที่มีต้องใส่กันเต็มที่ครับ
มานิ่งมาหยุดไม่ได้แข้งซ้ายหน้านี่คอย

คอยรอคอยโต้สายตาคอยดู

วันนี้มาเน้นหมัดครับยอดขุนพล
มีหมัดมีศอกสลับด้วย

เข่าวัดกันที่ความแกร่งข้อแข็งแรงใครดีเอาไปครับชัยชนะ
เข้าขวาตีโต้คืนครับเพชรเมืองย่า
ยอดขุนพลเพชรเมืองย่าเอาคุณตีผมตีต่างฝ่ายต่างตี

วันนี้แข้งซ้ายของทางเพชรเมืองย่านี่น่าจะสร้างความระบากใจให้ยอดขุนพลพอสมควรเลย
ก็ถือว่าใช้การได้ดีแล้วครับแข้งซ้ายหน้าเพชรเมืองย่า
ถ้าเป็นแข้งขวาอย่างเดียวนี่บังได้ไงบังแล้วโต้ขวาได้นี่
หมัดครับยอดขุนพลยังใช้การไม่ได้นะหมัดที่ออกมาเนี่ย
ยังไม่เข้าเป้าครับติดกาดซะเยอะของในตีอยู่แยกออกมาครับ
โอ้ไม่พลาดเป้าครับเข้าทุกเม็ดครับซ้ายซ้ายผ่านตลอดหรือเปล่า
ซ้ายไฟเขียวอะดิพี่ป่านี่ซ้ายมาอีกแล้วตัดลำตัว
วงในไล่แขนแล้วไล่แล้วตีเข่าขวา
ยอดขุนพลพยายามโต้ครับเอาคุณเกาะผมเกาะคุณตีผมตีแทงขวาสวยงามลูกนี้
ดอกนี้สวยแล้วครับแทงแหลมเลยโก่งจังหวะ
เด้งตีไม่ได้นะครับยอดขุนพลนี่ต้องโก่งแหลมแทง

เกาะติดสถานการณ์กันอยู่
ดูอะไรจะเกิดขึ้นพลิกเหลี่ยมแล้วแข้งซ้ายเตะครับ
เพชรเมืองย่ายังนิ่งยังรออยู่แทงด้วยซ้าย
ได้แขนแล้วตีด้วยขวาเอาต่างฝ่ายต่างตี

คุณเกาะผมตีคุณตีผมตี
ยัดไส้ ยัดไส้ตีขวา

เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับทางยอดขุนพลแม่สองยกนี่โดนแข้งซ้ายเข้าไปเยอะ
ดึงไม่ ลง เกี่ยว เอา เพชรเมืองย่ากระตุกไม่ล้มนะครับ
แข้งซ้ายเตะ ขวาวงใน ตีขวายัดไส้ลูก
ไส้ขวานี่ใช้การได้ดีนะครับยอดขุนพล

หน้าโก่งแล้วแทงหลัง นี่เข้าทุกลูกเลยนะครับยอดขุนพลสาม ดอกเข้าไปแล้วเอาละ เข้มข้นคู่ขี้สูสีแล้ว
คุณผู้ชมแข้งซ้ายเตะแข้งซ้ายเตะ
มาดูภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สามครับ
ฝ่ายแดงนี่เพชรเมืองย่าเดินเข้าหา
โดนฝ่ายน้ำเงินยอดขุนพลนี่ต่อยซ้ายต่อยขวา
สกัดโอ้โหเต็มหน้าเลย
โดนเพชรเมืองย่าก็ต่อยสวนกลับคืนครับ

กำลังเข้าได้เข้าเข็มแล้วมันแล้วครับ เออ
เกมกำลังดุเดือดเลยนะคู่แรกคู่เปิดหัวนะครับ
น้ำเงินนี่มาที่นี่สองครั้งแล้วแพ้ทั้งสองครั้งเลย

เดี๋ยวดูนะครับไฟล์นี้จะเป็นไฟล์กู้ชื่อของน้ำเงินได้หรือเปล่า
ยกที่สามช่วงกลางยกนี้ทำได้ดีเลยนะครับ
โก่งแล้วแทงโก่งแล้วแทงแทงแหลมนี่ทะลุหลังทุกลูก
เกงสีแดงเสียจังหวะไปนิดนึงเพชรเมืองย่า
อยู่วงนอกที่ทำได้ดีเลยนะกางเกงสีแดงวางแข้งซ้าย
ยกนี้ถือว่าเป็นยกสำคัญของมวยคู่นี้นะครับ
ใคร ทำได้ดี ใครทำได้สวยเอา ไปครับ ชัยชนะ พี่ป่า ดู ดู ยอดขุนพลแม่หนีบได้แล้วเมื่อกี้ แลกเข่าสงครามเข่าเกิดขึ้นครับ คู่แรกยกที่สี่แข้งซ้ายหน้ายังเตะอยู่ เบียดในแล้วครับยอดขุนพล ลูกยัดไส้ พยายามโต้ตีด้วยเข่าขวาทุ่มเตะอัพพลิกเหลี่ยม
เกี่ยวขาเสียหลักเสียหายเอาขยับแข้งซ้ายเตะติดยอดขุนพลต่อยหมัดเจอแข้งขวาเอาวงในตีเข่าคุณตีผมตีเสียง

ช้านี่ไม่ได้แล้วนะครับสำหรับยอดขุนพล
ยกหนึ่งยกสองแม่ลูกนี้เอาคืนสวยงามเลย
ยกที่สี่แล้วเครื่องร้อนเต็มที่ครับ

ปิดไฟหน้าแล้วเดินชนเลยครับน้ำเงิน

แต่เด้งตีนี่กางเกงสีแดงทำได้ดีกว่า

ตีเหน็บตีไปเรื่อยแบบตียังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ

แต่โกงแหลมทำได้ดีเกาะแล้วตี
เหน็บตีเหลี่ยมเอาเหลี่ยมไปเรื่อยนะครับ

พละกำลังของทั้งคู่ยังแกร่งกันอยู่นะครับ

เกี่ยวขาจบจากยก
เสียหลักเสียหายเสียคะแนนหรือเปล่า

มาตีเข่าคุณตีผมตีเอาใครยุบครับใครเหี่ยว หยุดไม่ได้เลยนะกางเก
สีแดงนี่ต้องโต้ให้โดยตลอดด้วยนะครับ เพชรเมืองย่า ยกที่สี่นี่ เดินเดินด้วยความมั่นใจยัดไส้ เค้นแล้วตีด้วยขวา เอ้าโต้คืน แม่ว่ายังไงสถานการณ์ไม่สวยครับสำหรับเพชรเมืองย่ามาถึงตรงนี้แล้ว โก่งแหลมอยู่ แม่พอ

ติดในอย่างเดียวเลยยอดขุนพลวันนี้มาดื้อด้วย
ยกสามแล้วยกสี่นี่คล้องในแล้วโก่งแหลมแทงเข้าไปพี่ป่า
แทงนี่ทำได้ดีนะครับมันยัดไส้ไปแต่ละดอกแต่ละเม็ดนี่สะอึกสะอื้นครับ

นี่ประเภทแทงหลังทะลุถึงหัวใจอะพี่ป่าเป็นแบบนี้เนี่ยแหละ
พอโดนเข้าไปสองชุดพี่ป่า

การมาถึงตรงนี้นี่ทำท่าจะซักโอเจอศอก
มีงั้นศอกกันเป็นมุญยา
ปั้มตีเข่าถูกฝ่ายน้ำเงินนี่เสียบเข่าเข้าท้องหนักๆแล้วก็มา
โดนฝ่ายแดงเพชรเมืองย่าหักล้มครับ เออโดนเข้าท้องในจุกเสร็จนั่นเฟ้อเริมเหม็นเปรี้ยวได้นะโดน เยอะๆเออ ครับ เอาอาวุธ
นี่ปั้มตีเข่ากันรุนแรงนะครับมวยคู่นี้ทั้งคู่เป็นมวยเข่าด้วยกันทั้งคู่ สุดสาคร
สอกินมีนั่งไม่ติดที่แล้วครับนักมวย

ตามต่อกับพี่บุ๋มพี่ป่าครับ ไปพอดีครับยกที่ห้ายกสุดท้ายแม่ยกหนึ่งยกสองยกสามครึ่งครึ่งนี่กางเกงสีแดง

ยกที่สี่นี่กลายเป็นพิภพผู้พินโยไปเลยพี่ป่า

เรามาดูยกสุดท้ายดีกว่าอะไรเกิดขึ้น
รูปแบบการชกในยกนี้นะครับกางเกงสีแดงหมัดกับศอก เอายังไงยังยังยัง
น้ำเงินคล้องในตีเอาเหลี่ยมตีประคองเวลา
ยอดขุนพล ในอย่างเดียวไว้ก่อน
แพ้วันนี้นี่สามไฟล์ติดนะยอดขุนพล

ไม่สู้ไหนครับเน้นศอกถางป่าอย่างเดียวครับเพชรเมืองย่าต้องรีบต้องเร่งต้องไว้ด้วย ใน ช่วงต้น เกม มีอัดฉีดเยอะด้วย นะเพชรเมืองย่าสุดสาคร
ตอนนี้บรรดาพี่น้องแฟนมวยภายในเวทียังเฮฮากันอยู่นะครับพยายามงัดตลอดนะครับศอกของทางด้านเพชรเมืองย่าแม่ไอ้ยอดขุนพลนี่ก็เหนียวเหลือเกิน
ในช่วงต้นเกง
เหน็บตีเอาเหลี่ยมเลย แม่ยกที่สี่ไปเจอโกกแล้วแทงแหลมทะลุหลังเข้าไปสามทีเท่านั้นเอง ลงเอวเลยนะ
ถ้าลงเอวนี่เดี๋ยวบิดนิดเดียวล้มเลย
ก็พยายามครับยังไม่ไม่ท้อยังไม่ท้อนะครับเพชรเมืองย่า หมัด โอ้ครึ่งพี่ป่า
เสียงเฮเริ่มแรงจะแล่งได้ตลอดหรือเปล่า
แต่ว่าไอ้เจ้ายอดขุนพลมันเหนียวเหลือเกินนะครับ
รัดเหนียวรัดแน่นเลยครับสำหรับทางยอดขุนพล
มาถึงช่วงท้ายเกมครับปีเร่งกองรัว
สถานการณ์ เล่นเอาปากแตกปากเจอไปเหมือนกันนะพี่ปาก สถานการณ์เริ่มสงบครับ
ยังงัดอยู่ยังงัดยังอันตรายอยู่ยังอันตรายอยู่ล็อกรัดรัดแล้ว
ล็อกไปเรื่อยตีไปเรื่อยครับยอดขุนพล
ภาษาฟุตบอลเขาบอกว่ารับลูกเข้าซองเลยนะแบบนี้
จับใต้ปีกนี่ตียันเช้าเลยล่ะครับ
นี่เรียบร้อยเลยเข้ากอเลยครับลูกนี้
เลิกเลย ขุนพล แล้วมาดีด้วยวันนี้
มาแบบไม่ตกใจด้วยนะแม่หนึ่งสองสามนี่ดูแบบแม่ ดูกางเกงสีแดงนี่น่าจะม้วนเดียวจบแล้ว
เพชรเมือง ย่าก็ มาทุกอย่างนะครับแต่ไม่ สามารถ จะหยุดยอดขุนพลได้นะ ชกไป ชกมาแม่ มา ครบแล้ว
ออกช้าครับแต่เอาชัวร์ไว้ก่อนน้ำเงินยอดขุนพลวอยืนยง
เตะส่งมุมเลยแข้งนี้ สารภาพเลยนะครับหมดยกสุดท้าย
รอกันสักครู่นะครับ ผู้ชนะของมวยคู่นี้วันนี้ติดตามนะครับ ครับ
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ มาดูว่ายอดมวยเด็กค่าตัวแพงสุด
บาทครับวันนี้กิ่งซางเล็กมาเจอกับเดชฤทธิ์ปอเตลกุลนะครับ
ถ่ายทอดสดกีฬามหาชนสองรายการเดี๋ยวมาเล่ากันต่อในคู่ต่อไปนะครับ
ผู้ชนะนะครับ น้ำเงินยอดขุนพลวอยืนยง
ชนะคะแนนเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิมไปแบบสนุกครับ
พลิกล็อกกันในยกที่สี่เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ